สำหรับคำถามเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนในไทย
ที่ประเทศสมาชิกจะถามไทยในวันพรุ่งนี้นะครับ
ก็ได้มีการยื่นคำถามมาล่วงหน้าแล้ว
ไทยรัฐจอบประเด็นจะสรุปประเด็นสำคัญของคำถามเหล่านี้ครับ
ซึ่งก็จะเป็นตัวสะท้อนถึงประเด็นที่ต่างชาติ
แสดงความกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ในไทยตอนนี้
ประเด็นแรกก็คือความกังวลเกี่ยวกับเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นนะครับ
สหรัฐอเมริกาที่เรียกร้องให้รัฐบาลไทยยกเลิกข้อห้าม
เกินกว่าเหตุในการแสดงออกถึงสิทธิพลเมืองและรับประกัน
ถึงกระบวนการทางการเมืองที่เปิดกว้างและครอบคลุม
จากนี้ยังตั้งคำถามด้วยว่ามีขั้นตอนอย่างไร
ในการรับรองเสรีภาพก่อนการลงประชามติ
รวมถึงมาตรการที่จะทำให้ประชาชนสามารถอภิปรายคุณสมบัติร่างรัฐมนูลได้
เช่นเดียวกับชาติอื่นก็ตั้งคำถามถึงกำหนดเวลาที่ชัดเจน
สำหรับให้ผู้ตรวจการพิเศษของสหประชาชาติมาเยือนไทยนะครับ
ประเด็นที่สองก็คือการใช้กฎหมายและพิจารณาคดี
โดยสหราชอาณาจักรและไอแลนด์เหนือพูดถึงการใช้พระราชบัญญัติ
ว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ที่ถูกใช้
หลายฝ่ายมองว่าเป็นการแทนที่คดีหมินประมาท
ส่วนสวีเดนก็มองว่าพระราชบัญญัตินี้ถูกนำมาเป็นเครื่องมือจำกัดเสรีภาพในการแสดงออก
ส่วนหลายชาติเช่นเบลเยียมเนเธอร์แลนด์สหราชอาณาจักรและไอร์แลนด์เหนือก็ได้ตั้งคำถาม
ถึงการส่งตัวพลเรือนขึ้นสารทหาร
โดยสาธารณรัฐเช็กยังถามถึงการเรียกปรับทัศนคติด้วย
ประเด็นที่ สาม ก็คือกรณีการบังคับสูญหาย ซึ่งประเด็นนี้ก็มีการหลายชาตินะครับตั้งคำถามต่อรัฐบาลไทย
โดยเฉพาะการขอความชัดเจนถึงช่วงเวลาในการลงนามศัตยบันในอนุสัญญาที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องนี้ของไทย
หลายประเทศก็ยังพูดถึงปัญหาภาคใต้นะครับ โดยเฉพาะการตั้งคำถามถึงการสอบสวนการทารุณกรรม ที่มีการกล่าวหาว่ากระทำโดยเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคง
การค้ามนุษย์และปัญหาแรงงานในอุตสาหกรรมประมงก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ไทยจะต้องชี้แจงในวันพรุ่งนี้
ในแง่ของความคืบหน้าในการสอบสวนการปฏิบัติตามข้อเสนอของผู้ตรวจการพิเศษด้านสถานการณ์การค้ามนุษย์ครับ